ถ้านับกันจริงวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะ
ก็ไม่คุ้นปากเหมือนทิศไพรวัน

ใช่ฮะคือวันนี้จะเป็นวันที่ท่านเนี่ยนะครับ
ก็ใช้ชีวิตแบบคารวาสแบบคนทั่วไปเป็นวันแรกแบบเต็มวัน

ตื่นขึ้นมาแม้ว่าจะบอกว่าวันนี้ตื่นสายมันก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ ถี่มาก นะฮะ แล้ว
แล้วแต่ละอันนะโอ้โหคุณเขมสอนฮะ
คุณผู้ชมครับร้อนฉ่ามีแต่ประเด็นให้คนพูดถึงทั้งนั้นเลย
อะไรใครที่ฟาดมาท่านฟาดกลับฮะ

หลังจากที่อดีตพระมหาภัยวันลาศิกขานะครับเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่วัดสะเกต
นะครับก็มีภารกิจเยอะแยะเลยไปเยี่ยมคุณแม่
ก่อนผ่าตัดที่โรงพยาบาลไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
จากนั้นก็ไปหาหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วปิดท้ายนี่
ปิดท้ายด้วยการกินหมูกระทะนี่นะฮะแม่
หลายคนก็เข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์
ช่วงเช้าครับช่วงเช้ามีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในเพจ
ไพรวันวรรณบุตรนะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามสามล้านคน
จากนั้นก็มีภาพพร้อมแคปชั่นการนอนตื่นสายมันก็ไม่แย่นะ
นี่แล้วก็ภาพนี้นะครับก็อยู่ในยูนิฟอร์มใหม่แต่หัวใจเดิม
เรียกกันว่าโพสต์รัวแบบว่านาทีต่อนาทีอย่างที่ผมบอกไป
เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกในการใช้ชีวิตแบบคารวาสของนายไพรวันนะครับ

ไม่ใช่พศแล้วเป็นพว ใช่เป็นพวแล้วค่ะ
แฟนคลับตั้งให้ว่าเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าพอวแล้ว ฮะ นี่แหละครับวันแรกนะครับทิดไพรวัลย์ทำอะไรบ้างมีกระแสดราม่าเรื่องแรกคือที่กินหมูกระทะที่บ้านหมอปลาเมื่อวานน่ะเนี่ยฮะปรากฏมีคนเข้าไปคอมเมนต์ทำนองบอกว่า บ
เรียนมาตั้งหลายปีธรรมะไม่เข้าไปในสำนึกโอ้โหบวชเสียเข้าสุข
โอ้โหแต่สิ่งที่พวตอบกลับเนี่ยค่ะต้องให้พี่เบิร์ตอ่านให้ฟัง
เกือบจะทุกคอมเมนต์ท่านเข้าไปตอบ
กูขโมยถ่านบ้านมึงมาปิ้งหมูเหรอ โอ้โห
ควันจากหมูกระทะลอยเข้าบ้านมึงเหรอ โอ้โห
ปรากฏว่าแฟนคลับเข้าไปกดเนี่ยฮะส่วนใหญ่เป็นหน้ายิ้มหน้าหัวเราะหลายแสนคนเลย
อีกหนึ่งประเด็นดราม่าก็คือเสื้อสีเขียวนะฮะ
ตัวที่ท่านใส่นั่งกินหมูกระทะเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นแบรนด์เนมเหรอ

ตัวนี้ต้องมีหมื่นนึงถึงจะซื้อได้หลายคนอ๋อศึกแล้วใช้ของแพงเหรอ
โอ้โหท่านตอบอีกเหมือนกันฮะ
คือบอกว่าเสื้อตัวนี้มีคนให้มาโดยเจ้าของเสื้อก็คือหนุ่มนิกกี้นักแสดงชื่อดัง
เอ่ยปากเหมือนเหมือนนักฟุตบอลนะตอนเขาออกรายการด้วยกัน
ขอแลกเสื้อหน่อย นะครับก็มีการแลกเสื้อกันนะฮะ ค่ะ
กลางรายการที่ทำช่องยูทูปของคุณนิกกี้เนี่ย
นอกจากนี้ยังมีช่วงที่พระมหาสมปองท่านมาร่วมพูดคุยด้วย
ยืนยันเรื่องที่วันจะศึกนะเอาลองลองดูฮะ

เสื้อนี่แสดงว่าเป็นเสื้อแบรนด์เนมตัวแรก ครับ พี่โต้ง

เออ เอาปากกาปากกามา

เบอร์ให้เบอร์ให้มามา
มาแลกกัน แฟนทีม มา เสื้อหนึ่ง ล้านไลค์ เสื้อหนึ่งล้านไลค์นะเสื้อหนึ่งล้านไลค์นะ เอ๊มา ถ่ายคู่ ตัวละหมื่นแลกตัวละร้อยเดียว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเต็มด้วยฮะเต็มมีมูลค่านี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเสื้อตัวแรกหลังศึกนะครับของน้องไพวันนะครับเต็มด้วยครับ ปา
นอกจากไฮไลท์ในการแลกเสื้อแล้ว
ก่อนที่พระมหาสมปองจะลุกไปเห็นไหม
ก่อนจะตีหัวคุณนิกกี้อะ
ศึกสองมกราคม นี่ฮะ ใช่ พูดเอาไว้แบบนี้
โอ้โพร่งออกมาหลุดออกมาชาวเน็ตรู้เลย
ยืนยันหลายครั้งว่าจะศึกวันที่สองมกราคม๒๕๖๒
ซึ่งตรงกับวันเกิดของโยมแม่นะครับ
หลายคนที่รู้ข่าวก็ยังมีการคัดค้านนะ

แต่พศสมปองก็พูดย้ำหลายครั้งว่า
คงต้องถึงเวลาศึกแล้วจริงนะฮะ
และนี่ก็ถือเป็นผลงานชิ้นแรกในฐานะพรีเซนเตอร์ของพอวนะครับ
มาเลย อะไรนะชิ้นแรกของพอวอ
คือไปถ่ายรูปคู่กับคุณเอกกี้คุณอ้นศรีพันธ์คุณธัญญา นะฮะ

เป็นการถ่ายกับสินค้าตัวแรก
ปิดท้ายเป็นภาพถ่ายที่คู่กับคุณแม่
ที่เข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งนะครับ
ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าหนูได้กลับมาอยู่กับแม่แล้วนะ
นี่นะฮะซึ่งถือว่าเป็นวันหนึ่งที่มีข่าวออกมาเยอะเหลือเกิน
แฟนคลับก็รอดูทุกเม้นต์ให้กำลังใจนะฮะ
จะให้กำลังใจบอกต่อไปทุกวันของทิศไพรวันเลย

เป็นพวเฉยเป็นไพรวันเฉยอย่างนี้ค่ะ
จะทำอะไรก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรอะเนาะ
จะคอมเมนต์ใครยังไงตลกขนาดไหนทำอะไรก็ได้
แต่เมื่อกี้แซ่บอยู่นะที่
คำตอบคือแซ่บแซ่บมากจริง